บาทหลวงเยซูอิตชาวฝรั่งเศสโยคิมบูเว่ที่เคยพำนักในอายุทยา
คนเหล่านี้เป็นคนดีไม่มีอะไรที่จะต้องติ
เพียงแต่ว่าชอบอยู่เฉยไม่ทำงาน
แต่ถ้าต้องพายเรือแล้วพวกนี้จะมีกำลังวางชาขึ้นมาทันที
ซึ่งบางครั้งสามารถพายหลายวันโดยไม่หยุด
พวกนี้เหเรือกันอย่างสุดเสียง
ทั้งยังพายเรือด้วยความสง่างามเหมือนกับเป็นของง่าย
ส่วนผู้หญิงก็คัดท้ายอย่างธมัธแมง
ยังเป็นภาพที่สวยงามอย่างไม่น่าเชื่อ
มองไปที่ไหนก็เห็นแต่เรือและผู้คนผ่านไปมาในแม่น้ำอย่างไม่ขาดสาย ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธ